รถพลิกอัพเนี่ยเขาหักหลบรถจักรยานยนต์

ก่อนที่จะทะยานข้ามเกาะกลางถนนนะคะ
ไปพุ่งเข้าชนรถฝั่งตรงข้ามอีก
สร้างความเสียหายหลายคัน
สร้างความบาดเจ็บนะคะ
ทำให้มีผู้บาดเจ็บหลายคนเหมือนกันนะคะ

รถจักรยานยนต์คือปาดมาเลย
คือฉลับ หลายสเต็ปเลยนะคะ
ปาดเข้ามาแบบจากซ้ายสุดมาขวาสุดเลยอะ

ข้ามไปอีกจักรยานยนต์หายไปเลยค่ะ

บันทึกได้จากกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะคะ
เผยให้เห็นวินาทีที่รถปิกอัพสีดำขับเปลี่ยนเลน

ก็เลยหักหลบรถจักรยานยนต์

แล้วก็พุ่งทะยานข้ามเกาะกลางถนนไปตรงฝั่งตรงกันข้ามนะคะ
ทีมข่าวของเราสอบถามเรื่องราวไปยังผู้ที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา

มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวมทั้งหมด หก คน มากับรถปิกอัพ สี่ คน
ส่วนอีกสองคนเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์
เป็นผู้ขับขี่รถจักรยานฝั่งตรงข้ามแล้วก็ถูกชน
นอกจากนี้ยังมีรถเก่งแล้วก็บิ๊กไบท์ที่จอดอยู่ข้างทางได้รับความเสียหายค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะคะ
โดยคลิปนี้ก็ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งข้อความเขียนว่า
นาทีชีวิตใจหายเลยเหตุเกิดที่อายุทยา

ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ
ตำหนิพฤติกรรมการขับรถของทั้งสองฝ่าย
บอกว่ารถพลิกอัพไม่เปิดไฟเลี้ยวก่อน

ส่วนจักรยานยนต์ก็เปลี่ยนเลนโดยไม่มองหน้ามองหลัง
ทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วยังไม่รู้ตัวขับต่อไปอีกค่ะ
เนี่ยนะจังหวะแวบเดียวจริงนะคะ